งานยอดเยี่ยมจริงนะครับสำหรับน้องเมย
และในช่วงนี้ครับเราจะไปพูดคุยกับคุณแม่ของน้องเมย์นั้นกันหน่อย
ก็คือคุณแม่คำผันสุวรรณสาลานะครับ
ตอนนี้อยู่ในสายของเราแล้วครับสวัสดีครับคุณแม่ครับ

เพราะฉะนั้นในวันพรุ่งนี้คุณแม่ก็จะไปรอรับน้องเมย์ถึงที่สนามบินใช่ไหมครับ

เพราะฉะนั้นเราเตรียมอะไรเป็นพิเศษให้กับน้องเมย์ไหมครับ
ก็ไม่ไม่มีอะไร
ถ้าเขาอยากทานอะไรก็ให้เขามาที่บ้านก่อนแล้วกัน
เพราะว่าไม่มีอะไรต้อนรับเขาอะค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยน้องเมย์จะพาน้องเมย์ไปทานอาหารก่อน
อาหารจานโปรดของน้องเมย์คืออะไรครับ?
คือน้องเมย์เขาก็ทานได้ทุกอย่างนะคะ
เพราะฉะนั้นวันพรุ่งนี้ก็คงจะจัดหนังหมูเต็มที่เลยใช่ไหมค่ะ
ค่ะค่ะคงประมาณนั้นนะคะ
พูดถึงเรื่องเกมการแข่งขันกันหน่อยคุณแม่ได้ดูเกมวันนี้ด้วยใช่ไหมครับ ก็
ก็ดูค่ะเพราะว่าเกมแรกเหมือนกับต่างคนก็ต่างอยากได้
แต่ว่าเราไปเสียเองเยอะก็อะ
ทุกคนก็ให้กำลังใจเขาอยู่ที่ขอบนะคะ
โอ้โหเพราะว่าแพ้ไปก่อนเซตเกมแรกนะครับ
พอเกมที่สองคุณแม่คิดว่ายังไงน้องเมย์จะกลับมาได้ยังไงฮะ
ก็ดูช่วงนั้นดูเขาแผ่ว
ก็กลัวเหมือนกันว่ากลัวเขาร้ายจากรายการที่ผ่านมาสองรายการค่ะ
แต่ดูไปดูมาค่ะก็เขาก็มีพลังขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งผลงานที่ยอดเยี่ยมของน้องเมย์
ก่อนที่จะแข่งขันในเกมนี้น้องเมย์ได้พูดคุยอะไรกับคุณแม่ไหมครับ
ก็มีทักไลน์กันมาบ้างค่ะว่าเมย์จะทำให้ได้
คือใจเขาก็อยากเป็นมือหนึ่งโลกไงคะเพราะเมื่อเช้าก็ไลน์หาเขาอยู่ค่ะ

จากเกมในสนามเรื่องราวกุ๊กกิ๊กนอกสนามกันบ้าง
หลายคนอยากรู้ผมเชื่อเหลือเกินว่าแฟนน้องเมย์ก็อยากจะรู้เรื่องนี้

เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่เป็นข่าวมาก่อนหน้านี้
ที่คุณพ่อได้พูดออกมาว่า
ถ้าน้องเมย์คว้าแชมป์จะยอมเปิดไฟเขียวให้ได้คบกันกับคุณตะวันเรื่องนี้ยังไงฮะ
ก็คือบางทีพ่อกับลูกเขาก็น่าจะคุยกันเล่นประมาณนี้ค่ะ
ถามว่าคุยกันได้ไหมคุยกันได้แม่ก็ไม่ได้ว่าอะไร
พ่อเขาก็ไม่ว่าแต่คือตอนนี้ให้เมย์มุ่งมั่นทางแบตไว้ก่อน
ค่ะในรายการใหญ่รออยู่ข้างหน้า
ทั้งนี้ทั้งนั้นเป้าหมายต่อไปแน่นอนล่ะ คือ

เพราะฉะนั้นคุณแม่ได้มีการพูดคุยได้มีการวางแผนกับน้องเมย์ไว้บ้างไหมครับค่ะ
ก็คุยกับผู้จัดการโรงเรียนแบตมินตันอยู่ค่ะว่า
ตอนนี้ก็เหมือนกับให้เขาทำร่างกายให้แข็งแรงแบบที่เขาเป็นอยู่อย่างนี้ค่ะ
คือตอนนี้แม่ก็กลัวเขาบาดเจ็บหรืออะไรมารบกวนเขาไงคะ
ครับนอกจากนี้ครับเรื่องของกำลังใจอะ
เรื่องราวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เชื่ออย่างเช่นสิ่งที่ห้อยคอน้องเมย์ตลอด

เขาก็จะห้อยคอเป็นพระพระพิคเนตนะคะ

ใช่ค่ะเขาจะใส่ติดตัวเขาตลอดค่ะ
นี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกำลังใจที่ทำให้น้องเมย์นั้นประสบความสำเร็จในครั้งนี้
สมาธิค่ะ
เพราะฉะนั้นคุณแม่ครับช่วยพูดอะไรถึงน้องเมย์หน่อย
แม่ก็จะฝากคนไทยทั่วประเทศนะคะ
ที่คอยให้กำลังใจเมย์
คืออยากให้ดูเมย์เป็นตัวอย่างว่า
ทุกคนก็ทำได้แต่ขึ้นอยู่กับ
ว่าใครจะชอบกีฬาแบบไหนค่ะ
คืออยากให้ทุกคนเล่นกีฬา
จะได้ห่างพวกอะไรนะเขาเรียก

ค่ะ พวกเกมพวกอบายมุขที่หลายอย่างที่ทุกคนเป็นกันนะคะ ครับ
ช่วงนี้ยังไงขอขอบคุณคุณแม่คำผันมากเลยนะครับ